สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ฮะสด ใหม่ให้เยอะฮะ สด รวมรวมคือวันนี้รวมไปทุกอย่าง ฮะ
สวัสดีคุณไอ้มิ้น ตอนแรกว่าจะให้เธออ่านข่าวฝนก่อนแต่ปรากฏว่าฝนยังไม่มาเลยสวัสดีค่ะพี่มด
ก็เลยรอก่อนใช่ไหมคะ จะเอาอันไหนเอาอะไรตกก่อนดีคะ รอก่อน
สักนิดหนึ่งก่อนที่จริงแล้วเขาบอกว่าวันนี้ตั้งแต่หลังบ่ายสามโมงเนี่ยจะมีฝนค่อนข้างจะหนักพอสมควร
แต่วันนี้หลายคนคงจะไปดูกระทิงกันหมดถูกต้องไหมครับ
สักนิดนึงกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับฟ้าฝน
เพราะว่าหลายคนยังติดตามทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะก็น้ำเนี่ยก็ยังสูงอยู่แต่อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่ามันยังรับไหวอยู่
แต่ทีนี้ถ้าเราไปดูเพจของกรทมนะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์เขาโพสต์ข้อความแจ้งเตือน
ก็จริงถ้าเข้าไปดูมันก็จะเป็นข้อความนี้มาหลายวันแล้วแหละ
คือเตือนเรื่องฝนเล็กน้อยถึงปานกลางทั่วพื้นที่กรุงเทพตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสามทุ่ม
แต่เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยเอาที่ที่มิ้นไปมาก่อนแล้วกัน
พระรามเก้าย่านบางนาแล้วก็วิภาวดีลาดพร้าวยังไม่ตก

แต่ตอนนี้ย่านที่มินพูดมาเนี่ยยังไม่ตก
แต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่อยู่ย่านอื่นเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าไลน์หน้าจอก็ได้ว่าตอนนี้แต่ละที่เป็นยังไง
เขาบอกว่าพื้นที่ที่น่าจะเจอฝนเนี่ยสามโมงถึงสามทุ่มน่าจะมี
หนองจอกคลองสามวามีนบุรีบึงกลุ่มบางเขน
จตุจักรลาดพร้าวแล้วก็คันนายาวแต่ว่าตอนเนี้ย
เมืองยังฟ้ายังใสอยู่เลยนะคะวันนี้อืมทีนี้เขามีการตรวจสอบ
ข้อมูลเรื่องของน้ำท่วมขังอะค่ะเป็นจิสด้าหรือว่าสำนักงานพัฒนา
เทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะคะ
เขาใช้ข้อมูลจากดาวเทียมคอสโมสกายเม็ดสี่ไปดูเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมขัง
เขาบอกฝั่งอีสานก็คือแถบรุ่มน้ำชีรุ่มน้ำมูลนะคะ
เป็นสองแสนกว่าไร่เลยนะคะถ้าไล่เรียงไปเนี่ย
กาลสินเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันกว่าไร่ที่เป็นน้ำท่วมขังนะคะ
บุรีรำอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าไร่มหาสารคามสองหมื่นหกพันกว่าไร่
ยะโสธรหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าไร่ร้อยเอ็ดแปดหมื่นหนึ่งพันกว่าไร่
ศรีสะเกดสามหมื่นหกพันกว่าไร่สุรินหกหมื่นสี่พันกว่าไร่
อำนาจเจริญ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไร่ แล้วก็อุบลราชธานี เจ็ดพันสองร้อย ไร่นะคะ
ส่วนกลุ่มที่เป็นนาข้าวอะค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า ไร่
ที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนี้นะคะ
ก็เขาบอกว่าจิสด้าเนี่ยส่งข้อมูลดาวเทียมอันนี้
ให้กับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบในการดำเนินการต่อแล้วแหละ
แล้วก็มีการวางแผนจะปรับแผนรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อจะได้มีการวิเคราะห์
แล้วก็ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง
นะฮะหลายหลายคน อืม บ้านหนูนี่เนาะแม่
ขนของกันแล้วนะ ที่ไหนนะลำปางใช่ไหม เพราะบอกเหนือจะมาแล้ว
เหนืออีสานจะเริ่มมาหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ละพื้นที่
เพราะแต่ละเขื่อนเริ่มปล่อยน้ำมาเยอะมากแม่ เขาเตือนให้ขนของเลยวันนี้
เมื่อสองชั่วโมงเมื่อกี้ใช่ไหมแม่บอกตกใจเลยไม่แต่ถ้ามันร้อนร้อน
อย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ตกกลางคืนอะเขาบอกว่าบางทีต้องลุ้นกลางคืนว่า จริงค่ะ
มันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ อ๋อนี่ปลาจีนบุรีตกแล้วนะคะ
จะได้รู้สถานการณ์น้ำแต่ละจังหวัด
เขาบอกว่าหลายจังหวัดยังอยู่ในขั้นวิกฤต
ถูกต้องไหมฮะ อืมใช่ค่ะ
ก็ต้องดูกันไปกรุงเทพมหานครตอนนี้โอเคละ
มันยังแห้งอยู่ยัง ยังถือว่าระบายทัน ค่ะ
แต่คือพอตกหนักที่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าท่วมขังรายวัน

แล้วแบบประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือท่วมขังแล้วเลย

เมื่อก่อนกว่าที่น้ำมันจะท่วมเนี่ยมันใช้เวลาสักระยะหนึ่ง

อันนี้ยังไม่ใช่ฝนร้อยปีขอย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราสิ่งหนึ่ง

ฝนร้อยปีเนี่ยปริมาณฝนเป็นยังไง
ถ้าสมมุติดูที่เซี่ยงไฮ

เซี่ยงไฮเนี่ยหมุยฟ้าใช่ไหมฮะ

หุยฟ้าเนี่ยต้องยอมรับแรงที่สุด

แรงที่สุดในรอบเจ็ดสิบสามปีน้อง อืม

ถึงขั้นต้องอบพยพประชาชนเนี่ย
ล้านหกแสนคนเลยนะ

เขาบอกว่าเจ็ดสิบหกปีที่เจ็ดสิบสามปีที่ผ่านมาไม่เคยรุนแรงขนาดนี้เลย
ซึ่งวันนี้นะฮะองค์การบริหารการบินแล้วก็อวกาศแห่งชาติสหรัฐเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยพายุไต้ฝุ่นหมุยฟ้าเนี่ย
ขนาดเคลื่อนตัว ขึ้นฝั่งถล่มนครเซี่ยงไฮ

เราถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่สุดของประเทศจีนเนี่ย
ซึ่งทางการจีนเขารายงานเลยครับว่าสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนเนี่ย
เขาได้ประกาศลดตอนนี้คือความโชคดีคือเขาลดระดับความรุนแรง

มันมาแป๊บเดียวแต่มันสามารถใช้คำว่าทำลายล้างได้ไหม

กวาดเรียบจริงจริงเขาบอกมันมาแป๊บเดียวนะฮะ
แต่ระดับความรุนแรงใต้ฝุ่นเนี่ยหมุยฟ้าเนี่ย
เป็นพายุไซโครนเนี่ยแล้วก็มุยฟ้าก็เคลื่อนตัวเข้าฝั่งนครเซี่ยงไฮ
ซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่ของจีนของจีน
แล้วก็มีประชากรอาศัยหนาแน่นถูกต้องไหมครับ
เขาบอกประชากรเนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านคนได้รับผลกระทบทันที
แล้วนะวันนี้เป็นพายุโซนร้อนรุนแรงที่สุดที่ถล่มนครเซี่ยงไฮในรอบเจ็ดสิบสามปี
คือจริงต้องบอกพายุรอบนี้ค่ะไม่ว่าจะที่เซี่ยงไฮเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
พายุหนักในรอบแบบสามสิบปีห้าสิบปีเจ็ดสิบปีกันเยอะมาก
ขั้นยังไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่าถ้าจะหนักไม่หนักให้ดูถึงว่าไอ้การบิน

ที่มันทำให้อากาศมันเริ่มแปรปรวนหนักขึ้นกว่าเดิมน้ำแข็งคั่วโลกละลายนี่ก็มีผลส่งให้น้ำเพิ่มขึ้นน้ำท่วมสูงขึ้น
อากาศร้อนก็ทำให้สภาพอากาศแปรปวนพายุก็รุนแรง
เมื่อวานเราเห็นไหมฮะว่าสภาพอย่างที่บอกว่าเราเคยเล่าให้คุณฟังไปมันน่าเบื่อไหม
บางคนบอกมันไกลตัวแบบไกลตัวเออเข้าไม่ถึง
บางทีเราไปพูดกันถึงว่าโอ้โหเมื่อวานเนี้ยพี่ติดตามข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง
ภูเขาหิมะละลายแล้วก็ถล่มอะได้เห็นไหมฮะ
กว่าที่จะเป็นภูเขาหิมะมันก่อเกิดเป็นล้านล้านปี
แต่เขาบอกระยะเวลาการถล่มมันรวดเร็วเหลือเกิน

พริบตาเดียวเขาบอกว่าอะแน่นอนอย่างที่บอก
มันก็ทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้น

ชายเมืองที่ติดทะเลทั้งหลายก็จะได้รับผลกระทบพอสมควร
ญี่ปุ่นไต้หวันหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองเราก็
เราก็แอบนับกรุงเทพนะ

แล้วก็แน่นอนว่าระดับน้ำฝนเมื่อความร้อนเจอความเย็น
มันทำให้เกิดฝนหนักในรอบแบบถึงมีคำว่าฝนร้อยปี
เห็นไหมฮะเซี่ยงไฮบอกเลยประกาศถึงขนาดว่า
หนักที่สุดในรอบเจ็ดสิบสามปี
จริงแล้วคือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
เรื่องของการลดการปล่อยการ์ดเรือนกระจกให้เท่ากับศูนย์

คือมันก็ไม่ใช่แค่ว่าเป็นปัญหาระดับใหญ่

คนละเล็กคนละน้อยคนละมืออะไรอย่างนี้นะคะ

ผับบาคาราโอเกะห้ามเด็กอายุเท่าไหร่เข้า
แต่ปรากฏกัญชาเราปลดล็อกปุ๊บ

แหมมีการไปพันบ้องขายบ้องขายแบบโอ้โห

หรือแม้กระทั่งเอาไปทำกับข้าวก็ทำให้เกิดคนแพ้

ตอนนี้เขาปลูกกันจะโดนจับไหมแม่เอากล้วยนะ
ถ้าสมมุติกฎหมายไม่ผ่าน เจ็ดพัน คน

แล้วคนที่เขาปล่อยออกมาจากในคุกที่แบบว่าโดนคดีกัญชา

เขาจี้กระทรวงสาธารณสุขเลยนะ
ออกประกาศยกเลิกปลดล็อกเสรี

เลขาธิการภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยเขาเปิดเผยถึงประชุมที่ประชุมสภาเนี่ยมีมติ
ให้ถอนร่างพรบกัญชาและกัญชงซึ่งเราปลดล็อกกันไปแล้วถูกต้องไหมคะ
ว่ากัญชาตอนนี้เราเราค่อนข้างจะคุ้นเคยแล้ว
เราจะเห็นมีน้ำกัญชามีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลย
กัญชงนี่โอ้โหใบกระท่อมนี่ขายตามข้างทางเลย

บางคนเอาบ้องไปอยู่กลางลานคอนเสิร์ตอะ

หรือแม้กระทั่งเราไปเที่ยวกันเนี่ยเขาบอกพันเป็นมวลขายกันเลย
ใช่ค่ะ หรือแบบวันนี้กัญชาเป็นสิ่งที่
ตอนแรกเราต้องดูเจตนาเขาก่อนนะ
เจตนาจริงคือปลดล็อกเพื่อการแพทย์

ว่าเขายังไม่ให้ความรู้เรื่องการแพทย์กับเราเลยเหมือนกัน

ว่าจริงแล้วไอ้การปลูกสายพันธุ์ไหนเนี่ย
วันหนึ่งกัญชาจะกลายเป็นกะเพรา

พี่เคยพูดเสมอว่าระวังนะปลดล็อกปุ๊บ

เพราะหนึ่งเราไม่รู้ว่าเวลาสกัดออกมา
พี่เคยเห็นเขาสกัดด้วยไอ้หม้อหุงข้าวอะ
แล้วเป็นม้าแบบโอ้โหพี่ให้ช่างสตูดิโอ

มันเพราะมันคือสารสารที่มึนเมาไง

ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความรู้เกี่ยวกับสิ่งของ

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยบอกเอางี้
พรรคฝ่ายค้านนะฮะก็ขอถอนร่าง

ที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยออกไปว่า

จะเป็นขาน้ำขาไฟวันหนึ่งกัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจ

ระวังมันจะไปกลายเป็นวัชพืชเอานะ

ในสภาเมื่อวานเนี่ยเขาบอกเลยว่า

มันไม่ทันแน่แล้วเขาก็บอกว่าจริงแล้วไอ้การถอนแบบถอนปักตกไปเลยอะมันไม่
ควรคือตรงไหนที่มันไม่ดีตรงไหนที่ตกหล่นคุณก็แก้เป็นรายบทเป็นรายข้อไปสิไม่ใช่มาแบบ
ปัดตกเขาแบบกวาดตกโต๊ะแบบนี้

แต่ปรากฏว่าเขาบอกมีพักร่วมรัฐบาลก็ร่วมด้วยนี่

เอ้า แม่มันแอบแปลกเนอะ

สามารถคุณคิดดูว่า
สามารถถอนล่าถอนคนพรบกัญชาได้

ซึ่งหากเพิ่ม สี่ถึงห้า มาตรานั้นพอรับได้

เป็นไปอย่างยากลำบากพอสมควร

จึงเป็นประโยชน์กับประชาชนเมื่อเอากลับมาพิ
จะไม่เสียเวลาแต่ถ้าแก้ในสภาสี่สิบกว่ามาตราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะก็ เท่ากับต้องยกกันสี่สิบครั้งอะ อะเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยไหม ค่ะ มันเยอะ อืม

กฎหมายฉบับนี้มีหลายฝ่ายเนี่ย

แล้วก็เห็นว่าเป็นประเด็นที่อ่อนไหว

หนึ่งเยาวชนเอ่ยเด็กเอ่ย

ควรระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะส่งผลกระทบ

ถ้าใช้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ ก็ไม่มีใครติดใจ
ศูนยากาศ ใช่แล้วที่เขาบอกว่า sensitive เพราะว่าหน่วยงานอื่นๆนะแพทย์เอ่ยตำรวจเอ่ยอะไรใดคือมันล็อกไปหมดเลย พวกแบบวิสาหกิจชุมชนที่เราเริ่มลงทุน
เดี๋ยวกลับมาแล้วกันว่าเอาจริงแล้วถ้าสมมุติบางคนบอกว่า
แต่ตอนนี้มีการนำไปใช้เป็นสันทนาการไง
อาจจะเกินเลยสภาจึงต้องระมัดระวัง
ส่วนที่มองว่าเป็นการขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ล่ะ

เขาก็บอกจริงแล้วเป็นเอกสิทธิ์ของสอสอที่จะพิจารณานะฮะ
เอาจริงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากลับมาว่า
เขามีการแฉกันเลยแหมทำไมพลิกกลับไปกลับมากัน
เดี๋ยวกลับมาเราไปครบทรงชาติกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ

เดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นของคุณเต็มเลย มีแต่คนถามหาพี่หนุ่ม
แต่เดี๋ยวสักครู่ก็คืออย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงกัญชา

ว่าหลายคนก็เฮ้ยจริงแล้วหนึ่งภูมิใจไทยก็เป็นพักร่วมรัฐบาล

ประชาธิปัตย์ก็เป็นพักร่วมรัฐบาล

ทำไมประชาธิปัตย์ไม่ยกให้พรบกัญชาผ่านไปต่อล่ะ

ทำไมสวน สวนกันอย่างนี้แล้วถ้านับจริง
ฟังกระแสแล้วรู้สึกมันไม่โอเคหรือเปล่า มีผลหรือเปล่า ตุลา
กัญญาแล้วเนอะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา

มีนาหกเดือนนับหกสิ
หรือเขาบอกแววว่าถ้าสมมุติเสร็จเอเป็กปุ๊บเลือกตั้งใหม่แล้วนะ
ก็เนี่ยเขาก็มีคำมันมีคำว่ายุบสภาหลุดออกมาเหมือนกันนะ
แต่ไม่รู้ว่าหลุดออกมาจากใครอืม หกสามสิบแปดหรือเปล่า หกสาม

มองถึงกลุ่มเสี่ยงกลุ่มพลังที่ถ้าเกิดทำอะไรไม่ดี

ซึ่งคุณสุภาชัยใจสมุทรซึ่งเป็นสอสอบัญชีรายชื่อของพักภูมิใจไทยเนี่ย
ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการวิสามันพรบกัญชากัญชงเนี่ยนะฮะ
เขาแสดงถึงกรณีที่ต้องถอนร่างพรบกัญชา
ออกจากวาระการพิจารณาของสภาว่า
ยืนยันว่าสิ่งที่กรรมธิการพิจารณานั้นครบถ้วนแล้ว
ดังนั้นตนต้องถามว่าจะทบทวนเรื่องอะไร
หากนายสาธิต นายสาธิตก็คือสสตรังของ พรรคประชาธิปัตย์
เพราะหลังเราจะเห็นคุณอนุทินเนี่ยเขาลงภาคใต้เยอะเหมือนกันนะ

ซึ่งวันนี้ทางสสตังเขาได้อ่านเนื้อหา
พรบก็เข้าใจนะแต่เนี่ยไม่ได้อ่าน
กลับอ้างว่ามีความหละหลวมเป็นการกล่าวหาที่เลื่อนลอย
สำหรับการใช้กัญชาในประเทศไทย
ถึงขั้นวันนี้สอสอบอกอย่าให้ผมต้องออกมาแฉนะ

ถูกขอให้หยุดเล่นการเมืองก่อน
ก่อนแล้วมาทำงานเพื่อประชาชนเพราะเชื่อว่าคนที่ปลูกกัญชาเนี่ย
จะไม่ได้เลือกภูมิใจไทยทุกคนหรอกค่ะเพราะบางคนเนี่ย
ก็จะเลือกประชาธิปัตย์บางคนก็เลือกเผื่อไทย
สิ่งที่ผมห่วงคือทั้งสองพักจะทำให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
อืม คนที่ปลูกนับล้านคนกลายเป็นมีความผิดทันทีนะฮะ ถ้าวันเนี้ย ใช่ไงแม่ อืม
พรบกัญชาไม่ผ่าน ถ้าไม่ปลดล็อกเนี่ยแล้วอยู่ดีกลับไปเขาอ้าว
ระวังนะคนที่ปลูกตอนนี้คนที่ปลูกกัญชาไว้แล้ว
จะกลายเป็นคนผิดทันทีนะส่วนคนกว่าเจ็ดพันคน
ที่ออกจากเรือนจำก็ต้องกลับเข้าเรือนจำอีกนะ
ใช่ยุ่งเหยิงเลยแหละ จึงขอถามว่าเตรียมคุกสำหรับขังประชาชนพอหรือยัง
อุ้ยใช้คำนี้เลยเหรอทำไมแรงจังอะ อันนี้รุนแรงนะฮะ
เขาถามว่าวันนี้ถ้าสมมุติเจ็ดพันคนที่โดนคดีกัญชามา
แล้วต้องออกจากนอกแล้วต้องกลับไปในคุกอีก
วันนี้เตรียมคุกที่จะขังประชาชนพอยัง อืม ฟังแล้วก็เศร้านะคะ
คือถามว่ามันก็เราอะเราเดินตามเกมเขาถูกไหมในฐานะประชาชน
เขาให้ทำอะไรเราก็ทำเราก็ทำตามที่เขาบอกว่ามันทำได้
พอถึงเวลาเขาบอกว่าคุยกันไม่ลงตัวไม่ได้แล้ว
กลายเป็นประชาชนซวยเฉยเลย แล้วไม่แล้ว เป็นล้าน
แถวบ้านเธอปลูกกันยังโอ้ปลูกกันสู้ตาย
รอเก็บผลผลิตสุดฤทธิ์ โอ้โห ใส่ปุ๋ยทุกวัน โตยัง โตยัง
แต่ระวังกัญชาจะกลายเป็นกะเพราอะอืม
เพราะมูลค่ากัญชาเนี่ยโอเคถ้าสมมุติคุณอะไอ้ตรงที่แพงที่สุดคืออะไรรู้ไหมตรงดอก
ดอกเนี่ยคุณสามารถทำให้กิโลหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นได้
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันไม่ได้คุณภาพปุ๊บมันจะเหลือกิโลละ๑๒๐
อืม เศร้าเลยเนาะ ถูก กว่าผักบุ้ง มันจะถูกกว่าแบบผักชีผักชียังสองร้อยนะ ใช่ อะโอเค
เอาละช่วงของคุณหนุ่ม กระทิง พี่หนุ่มพร้อมก็ก็ตามตามนั้นเลยก็คือเรื่องกระทิงก็คือ
วันนี้กระทิงก็มาออกรายการ เขาก็ชี้แจงในมุมของเขาไปนะครับ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยไอ้ประเด็นที่เอ่อคนเอ่อกำลัง
เขาเรียกอะไรอะ เอ่อตามต่อคือเรื่องราวของการชักชวนหรือไม่ได้ชักชวน ตามต่อ อืม ค่ะ
เพราะว่าทางฝั่งของก่อนหน้านี้คุณโตเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ออกมา
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการพูดว่าประมาณว่าแบบเหมือนแบบ อ่าได้ น้องแนะนำ
เหมือนกับแนะนำแนะนำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ทีเนี้ยทางฝั่งกระทิงบอก
ผมไม่เคยชักชวนใครเลย เออแล้วก็ไม่เคยไม่เคยแบบเอ่อไปบอก ค่ะ
คือเขาบอกทางฝั่งของอะไรอะกระทิงก็บอกว่าทางฝั่งของพี่โตเนี่ย
พอดีเล่นเล่นบาสอยู่ด้วยกัน แล้วพี่โตเนี่ยเห็นผมเล่นก็เลยมา
มาคุยกันมาพูดคุยกันว่าเออเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง
ก็เลยแบบเออผมเล่นอันนี้ครับเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่โตก็เลย ลงเล่นด้วย ก็ให้น้องส่งอันนั้นให้
ก็เหมือนไปดูต่อเหมือนพี่โตบอกว่าวันนี้ก็เหมือนพอหลังจากคุยว่าเล่นอะไร
ก็เหมือนส่งแอปส่งอะไรให้กันก็ไปศึกษาต่ออะไรอย่างนี้
ไปศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็
หลังจากที่ทางกระทิงเขาได้พูดออกไปแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ล่าสุดคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็เปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวนะฮะ
บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในคำที่ผมเขียนชี้แจงในไอจีทั้งหมด
ผมเขียนทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย คือคนแรกที่ผมโทษก็คือตัวผมเอง
เพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดอะไรผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไปเชื่อได้ยังไง
โง่มาก ที่บอกว่าเว็บไซต์หนึ่งจะมาเทรดแทนเรา
นั่นคือบทเรียนราคาแพงที่ผมต้องจ่ายไปกับความโง่ของตัวเอง
คือทีนี้ทางนักข่าวเนี่ยก็ถามบอกว่าแล้วมันเกิดจากการชักชวนหรือเปล่า
ที่ทำให้ได้รู้จักกับไอ้เจ้า ฟอเร็กซ์ ตัวนี้เนี่ยทางโตเขาบอกว่ามันเป็นการพูดคุย
เป็นการแนะนำในกลุ่มที่เล่นกีฬาด้วยกันเหมือนที่ผมเคยเขียนเลยครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเส้นทางระหว่างการบอกว่า เอ่อเส้นระหว่างการบอกว่า
ชักชวนหรือแนะนำเนี่ยมันคืออะไร แต่เราเรียนรู้จากการที่เราเนี่ยไปนั่งเล่นกีฬาด้วยกัน
แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็ส่งเว็บมา
แล้วเราก็เข้าไปดูในเว็บแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดคุยกับน้องเลย อืม เนี่ยนะฮะ
คือมินว่ามันอยู่ที่คำว่าชักชวนหรือแนะนำนะคะ keyword นะเนาะแล้วก็
คืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้ มันมันมันมันก็ดิฟกันอยู่นิดนึงนะ ไม่แน่ใจ
คือชักชวนมันคือเฮ้ยมดดำ เออเฮ้ยโทรศัพท์นี้มันดีมากเลยนะ โน้มน้าวใช่ไหม
เออนี่ลองมาดูนี้นะกับอ่าแต่ในมุมของถ้าจะกระทิงจะบอกว่า
ถ้าเขาจะแนะนำก็คือจะเป็นประมาณว่ามดดำมาถามพี่เอ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้ดีไหม
อ๋อมันก็โอเคนะพี่มันก็อย่างนี้พี่พี่ ผมก็ใช้อยู่ ลองไปดู เออลองไปหาข้อมูลดู
ผมก็ใช้อยู่นะพี่นะอย่างเงี้ยเออเอองั้นลงส่งข้อมูลให้พี่หน่อย
ส่งไป อันนี้เรียกว่าแนะนำหรือชักชวนอันนี้มันตอบไม่ได้ผมก็ไม่รู้ไง
คือมินว่าเนี่ยต้องให้ต้องให้ทางฝั่งกฎหมายเขาเป็นคนพิจารณา
แล้วก็ตีความใช่เพราะว่าชักชวนมันจะต้องมีความแบบโน้มหนาว
มีความเชียร์เชียร์ให้ซื้อเหมือนกัน
แต่ถ้าแนะนำก็คือบอกข้อมูลจริงในฐานะผู้ใช้ แล้วเขาจะตัดสินใจทำอะไรต่อ
อันนั้นก็คือเป็นเป็นสิทธิ์ของเขาแต่มินว่าหลักหลักอะ
คือมันต้องดูเส้นทางการเงินมากกว่า อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ว่าจะแนะนำหรือชักชวนอะไรก็ตาม
ถ้าสมมุติว่า A แนะนำ B แล้ว A ได้รายได้จากการที่ B เข้ามาเนี่ย อืม
อันอันนี้น่าจะต้องลงไปดูในรายละเอียดว่ามันมันใช่ไหมมากมากกว่า
แล้วจากนี้น้องเขายังไงต่อพี่หมายว่าเขาก็ให้พร้อมให้ตรวจสอบใช่ไหม
เขาก็เขาก็บอกพร้อมให้ตรวจสอบแล้วเขาก็ยืนยันว่าสมมุติว่าผมผิดจริง
ผมไปโกงเขาจริงผมไปมีแบบรับเงินมาจากทางอภิรักษ์หรือ
เกี่ยวกับเรื่องของโฟเล็กที่ที่แบบเขานั่นจริงคือเขาก็ยินดีที่เขาจะแบบออกจากวงการ
น้องบอลด้วยใช่ไหมเห็นร้องไห้เพราะมัน ต่อยอดใน ใช่ คือคือคือบอลน่ะเขาเขาเขาบอกเขาอึดอัด อืมเขารู้สึกว่ามันเหมือนแบบอยู่ดีๆ
มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขารู้เรื่องนี้มานานแล้วไหมพี่หนุ่มรู้มานาน รู้มานานแล้วเขารู้มานานแล้วว่าว่าถูกว่าถูกโกงว่า
เขาถูกโกง เออก็เลยก็เลยเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยถ้าผิดจริงก็การเดินออกจากวงการคือความรับผิดชอบผมไม่
อยากให้เรื่องเปิดแบบนี้ขึ้นอะไรเงี้ยเป็นบทเรียนราคาแพง ก็ก็แต่ อืม
หนึ่งซึ่งซึ่งเขาพลาดอย่างที่บอกว่าเขาควรจะไปแจ้งความตั้งแต่วันแรก
ที่เขารู้ว่าถูกโกง แต่เขากลับไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่า เขาจะตามเองเขาจะ
แบบเออก็ก็คิดว่าแบบเหมือนคนก็ในกลุ่มก็ก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันมันโดนมา
มันก็เลยแบบไม่ได้ไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ที่
เขาตอบแค่นั้นอืมคือจริงจริงเคสแบบเนี้ยคน
คนไม่ได้ไปแจ้งความก็เยอะก็เยอะเหมือนกัน
กัน ก็หกหมื่นคนก็บอกว่าตามตามมีดาต้าอยู่หกหมื่น
แต่แจ้งความไม่ถึงหมื่น นึกออกป่ะมูล
ค่าความเสียหายที่เขานับว่า สองพันห้าร้อย ล้านอะมาจาก
แบบว่ามาจากคนแจ้งความแค่ เก้าพัน กว่าคน
คน ค่ะ แต่ที่ข้อมูลที่หลุดอะซึ่งก็บอกว่าอย่างที่บอกว่า

เป็นคนปล่อยนะ ปล่อยเพื่อที่ เหรอ
จะเรียกค่าไถ่แม่ทีม คำว่าสองบิต
อยสองบิตคอยน์ตอนนั้นณวินาทีนั้น
ก็บิตคอยน์ละสี่แสน แปดแสน ก็แปดแสน
ตอนที่อ่าเป็นคนปล่อยออกมาปุ๊บปล่อยออกมาปุ๊บ

มันมีมันมีผังออกมาให้เห็นเลยว่าใครอยู่ตรง

ถูกไหมพี่

กลางไงศูนย์กลาง ดึงออกมาได้หมดไงคะ

หกพันอืมอีกสี่พันเนี่ย

มันจะถอนออกมา พอถอนออกมาเสร็จปุ๊บถ้าต้องการจะโปะก็เอาใส่กลับเข้ามาใหม่ ค่ะ
ถอดมาปุ๊บออกจากบัญชีปุ๊บก็กลับเข้าไปอย่างเงี้ย
แต่มันไม่สามารถไปทิ้งค้างไว้อย่างนี้ได้

ถ้าคุณจะต้องการจะให้มันอยู่ในนั้นคุณก็กดกลับเข้าไปใหม่

ใช่ ที่เขาเล่าให้ฟังนะที่วันนี้เห็นเขาพูดอะก็ประมาณแบบเนี้ย
ขอสรุปนี้แล้วกันว่าสรุปคำพูดจากปากกระทิงวันนี้ที่อินสตาแกรมของไทยรัฐเขาก็ได้สรุปมาแล้ว

นิโก้เนี่ยเป็นพี่เขยของแฟนสาว
ก็คือแฟนของกระทิงก็เป็นดาราเหมือนกันนี่แหละฮะ

ยอมรับว่าช่วงแรกอะได้เงินจริงได้เงินจริงนะฮะ

คุณหนุ่มถามว่ารู้ไหมว่านิโก้มีหมายจับ
ตอนนี้นิโก้อยู่ไหนรู้สึกในรายการคุณหนุ่มจะถามเขาอย่างนั้น
เขาบอกเขาไม่รู้ว่านิโก้เนี่ยมีหมายเรียกที่ผ่านมาเนี่ยติดต่อพี่สาวแฟนอยู่บ้าง
เขาติดต่ออยู่แล้วเพราะว่าแฟนเขาก็ต้องโทรหาพี่สาวซึ่งไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ
อีกหนึ่งคำถามเขาก็บอกว่าเขายืนยันไม่เคยชวนใครมาลงทุนมีแต่เพื่อนมาถาม
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเล่นเฟอร์เรคอยู่นะฮะ
เงินหนึ่งจุดสองล้านบาทที่ลงทุนไปอะเอากำไรนะฮะ
แล้วก็เอาเงินค่าตัวที่ตัวเองเล่นละครเนี่ยมาเล่นไม่ใช่เงินลูกข่าย
หรือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนเหมือนกันหนึ่งจุดสองล้านบาทเนี่ยนะฮะ
นี่เราพอมีเสียงกระทิงหน่อยไหมฮะเอาฟังดู
อันนี้ผมพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นที่ให้เขาตรวจสอบเองนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ยินยอมครับผมยินยอมครับ ยินยอมเข้ารับการตรวจสอบ
อะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดีให้ตรวจสอบหน่อยครับขอบคุณนะครับ เราได้เปอร์เซ็นต์จากการชักชวนไหม
ที่ผ่านมาเราส่งลิงก์ให้ สิบสี่ครับพี่ไม่ใช่สิบหกครับ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไว้ผมตรวจสอบให้เขาเป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ นะครับ
คนอยากรู้ว่าน้องกระทิงได้รับเปอร์เซ็นต์จากการจากการส่งลิงให้เพื่อนบ้างไหมฮะ
ผมยืนยันครับผมไม่เกี่ยวครับ ครับ เราไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบนะครับพี่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ พี่กระทิงครับถ้ามีการตรวจสอบว่าผิดจริงคือพร้อมออกจากวงการใช่ไหมพี่ ไปดีเอสไอวันไหนคะ ไปดีเอสไอวันไหนคะ ครับผม น้องกระทิงเราจะไปยื่นให้ดี
วันไหนฮะ เดี๋ยวผมแจ้งเองนะครับผมยังไม่รู้ครับ ซึ่งแน่นอนเขา
ว่าสิ่งหนึ่งคุณหนุ่มก็บอกว่าโอเคแหละสิ่งที่คุณทำผิดอย่าง
ก็คือการที่ไม่ไปแจ้งความเขาก็บอกว่าเขา
ขอโทษนะที่เขาไม่ได้ไปแจ้งความเพราะตัวเองคิดว่าขัด
ทุนก็ช่างมันเถอะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็วันนี้ที่ ดี เอส
เขาบอกเขาจะตรวจสอบทั้งเส้นทางการเงินว่าเดี๋ยวอาจจะ
มีการเรื่องฟอกงฟอกเงินหรือเปล่าว่ามีการเดินทาง
ของเงินเป็นยังไงบ้างเขาบอกยินยอมวันนี้น้องก็บอกยินยอมให้ ดี เอส ไอ ตรวจ
สอบเส้นทางการเงิน สิ่งหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกินนะฮะ
ก็บอกว่าเพราะความโลภอยากได้เงินถ้ารู้ว่าโกงก็ไม่
หลงเชื่อนะฮะแล้วก็บอกยอมออกจากวงการถ้า
ผิดขอโทษเพราะคิดน้อยและสับเพร่าอันนี้คือทางไทยรัฐ
เขาก็ได้มีคำสรุปนะฮะจากกระทิงเนี่ยมา
หมดเลยที่วันนี้ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยนะฮะ นี่ทั้งหมดเลย เนาะ อะโอเค นะครับ
ก็เคลียร์แล้วล่ะ ไม่มีลายใหม่ใช่ไหมฮะ นอกจากทิ้งแล้วจะมี ฮะ มีน้องอายไงน้องอายมาออกของไทยรัฐวันนี้เพราะอาย จะมี
เป็นคนที่ออกมาแบบเรียกร้องตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปแออาย
กับเคนโดที่ออกมาเรียกร้องแต่แรกเลยนะฮะวันนี้อายก็มา
ออกของทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละกับคุณภาค
ภูมิว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเองโดนไปเพราะ
อะไรอะไรก็มีการเล่าเรื่องราวจากรายการ
เปิดปากใช่ไหม นะฮะนางเปิดปากก็ได้มีการพูดถึงเรื่องฟอเร็ก ใช่ค่ะ
สามดีว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายเขาโดนมายังไงอะไร
ยังไงก็ลองไปดูย้อนหลังได้ค่ะนะฮะ อันนี้ถาม

สิ่งที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ก็คือ

ไม่งั้นประเด็นมันก็ยังคงค้างอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเท่าที่สัมภาษณ์อะมันก็ยังแบบมันก็มีช่องมันก็ยังมีช่องที่คนยังแบบมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อได้ อืม
คือคือมีสิทธิ์ทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
แต่ทีนี้ไอ้ตรงที่ไม่เชื่อจะทำยังไง

นั่นแสดงว่าอยู่ในช่วงของฟันไม่เลี้ยง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นกระทิง

พี่เขาก็พี่ว่าเขาก็พี่เขาก็ฟันเหมือนกันพี่ว่าเขาฟัน

พี่ว่าตรงนี้ต้องไปรอดูไง
ว่าข้อเท็จจริงมันจะปรากฏยังไง
คือถ้าเกิดผิดก็ว่าไปตามกระบวนการ
กับสิ่งที่ทุกคนสุดท้ายพี่ของเรื่องนี้

ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ก็ต้องไปยึดทรัพย์ออกมาตอนนี้ได้
มาเท่าไหร่แล้วล่ะ ตอนนี้เขาบอกได้เป็นหลักแต่คนผู้เสียหาย คนที่มันมี
ตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านยี่สิบล้าน
จนถึงร้อยล้านนะแม่ถูกป่ะ อืมก็มีอย่างที่อย่างจ๊ะเอง
ก็ยี่สิบล้านอะอย่างที่บอกเขาจะแบ่งเงินกันยังไงแม่

มันก็ต้องตรวจสอบว่าใครลงไปเท่าไหร่ อืมแล้วก็จ่ายคืนตามนั้น
แต่มันไม่ได้เท่ากับเดิมเพราะมันความเสียหายมันสองพันกว่าล้านถูกไหมคะ
ก็ถ้าได้มายึดมาได้หมดหรือว่าทรัพย์สินแล้วเอามาเปลี่ยนเป็น
เป็นเงินได้ครบมันก็กระจาย เหมือนกับยึดเขาถึงเอามาประมูลกันไง ขายทอดตลาดนี่ไง ว่าได้เงินเท่าไหร่ ก็คือขายทอดตลาด
เป็นงานที่แบบว่างานแต่งงานน่าจะมี
ความสุขเปิดปมยิงถล่มงานแต่งฮะ
วันนี้จับได้แล้วแปดคนนะฮะแล้วก็ล่าอีกสอง
แฉเลยแบ่งหน้าที่กันทำงาน ทางพลตำรวจโทสำราน
นวลมานะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลตรวจค้นยี่สิบจุด
แล้วก็มีผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งหมดนะฮะสิบเอ็ดคนคดีนี้
ถ้าสมมุติติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็มีการนำเสนอกันอยู่แล้วนะฮะ
เกี่ยวกับคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็ซ่องโจรแบ่งออกเป็น
จังหวัดกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ฉะเชิงเซารวมสี่จุดอีกสิบหกจุดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
มหานครมินบุรีแล้วก็หนองจอกฮะจริงจริงแล้วเหตุการณ์เนี้ย
มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดเหตุยิงปืนเข้าไปในงานแต่งงานโดยเจ้าเบ่าเนี่ยเป็นสิทธิ์เก่าของ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายฮะ
จนเจ้าเบ่าเสียชีวิตกลางงานแต่งงานซึ่งหลายคนก็ได้ติดตามข่าวนี้กันอยู่นะ
โดยเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าเบ่าก็ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อเชิญชวนเพื่อนเนี่ยมาร่วมมากันเถอะมามาร่วมงานแต่งงานกัน
ซึ่งอาจจะเป็นที่มาทำให้กลุ่มคนร้ายเนี่ยรู้ว่ามีการรวมตัวของกลุ่มสถาบัน
แปลกไหมงานแต่งแต่ก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าเหมือนแบบ
เชิญเพื่อนมาแล้วกันก็เลยคิดว่ากลุ่มคนแรกก็เฮ้ย
เป็นการรวมตัวของแบบกลุ่มสถาบันหรือเปล่าก็อาจจะมาก่อเหตุก็ได้
สามารถพิสูจน์ทราบตัวผู้ต้องหาแล้วนะฮะสิบเอ็ดคน
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ขอหมายจับดังกล่าวก่อนมาวางแผนร่วมกับปิดล้อมตรวจค้น
โดยใช้กำลังนะฮะอรินทราชร่วมปฏิบัติราชการเนี่ย
จากลงพื้นที่สามารถจับกลุ่มได้แล้วตอนนี้ แปด คนจาก สิบเอ็ด คน
ตอนนี้จับได้แปดคนแล้ว อยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยก็แบ่งหน้าที่
เขาบอกมีการแบ่งหน้าที่กันเลยนะหลังจากที่ดูในเฟซบุ๊กเนี่ย
หนึ่งมีคนที่แบบว่าดูลาดลาวสำรวจเส้นทางหลบหนีก่อนวันแต่งงานด้วยนะ
ค่ะคือวางแผนเลยเตรียมการเตรียมการหมดเลย
หนึ่งไปดูซิดูสถานที่การจัดงานเป็นยังไงนะดูลาดลาวหน่อย
สำรวจเส้นทางการหลบหนีก่อนวันแต่งงานบางคนทำหน้าที่ขับรถ
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ทำหน้าที่ที่ใช้อาวุธปืน
จากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะข้อมูลพบว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดเป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันฮะ
ก็คือระหว่างสถาบันกับสถาบันเลยผู้สื่อข่าวรายงานระบุว่าผู้ต้องหาตามหมายจับตอนนี้แปดคนจากสิบเอ็ดคนเนี่ย
แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ลงมือในวันก่อเหตุเนี่ยทั้งหมดหกคน
สามารถจับกลุ่มได้แล้วสี่คนอยู่ระหว่างหลบหนีอีกสองคน
ซึ่งสามในหกของผู้ต้องหากลุ่มเนี้ยเป็นมือยิงกลุ่มที่สอง
ทำหน้าที่ให้การสนับสนุนในการก่อเหตุนะฮะเคลื่อนย้ายรถที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตอนนี้จับได้แล้วสี่คนอยู่ในระหว่างการหลบหนีอีกหนึ่งคนฮะ
อืมนี่เป็นระหว่างสถาบันกับสถาบันเลยอืม
จริงตอนนี้ที่กำลังข่าวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้เลย

เหตุการณ์เป็นยังไงคุณเล่าได้

ตอนแรกเนี่ยน้องมสองมาเรียนก่อนก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ปรากฏรอบต่อไปเป็นน้องมสามมาเรียน

แล้วเด็กคนที่นั่งอยู่หน้าคอมเครื่องนี้ค่ะ
แล้วเด็กคนนี้กระเด็นล่วงลงมาที่พื้น
เลือดนองพื้นแล้วคือขอโทษนะคะคือมันแบบ
ภาพมันเละมากจริงนะแบบสมองสมองอะไรอย่างเงี้

เพื่อนข้างบอกว่าผมหูอื้อไปเลยอยู่
มันก็ลั่นขึ้นมาหลังจากเปิดคอมได้สิบนาที
โรงเรียนแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรมาเขาบอกว่า

หลายคนเห็นภาพเนี้ยเห็นภาพคอมเมื่อกี้แล้วบอกว่าเฮ้ย

ตอนแรกนึกว่าหน้าจอคอมระเบิดเอ้าไม่ใช่

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแม้กระทั่งอาจารย์เจตนะคะ

เพราะว่าคีย์บอร์ดมันไม่มีส่วนไหนเลยที่จะต้อง
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ไฟฟ้า

ซื้อมาแล้วเพิ่งเริ่มใช้งานสิบสองกันยายนที่ผ่านมานี้เอง
ที่เป็นลิเทียมเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหา
และยิ่งถ้าไม่ใช่แบตลิเทียมเป็นแบบเป็นฐานอะไรอย่างนี้
ไม่น่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดแบบนี้จนตายได้ขนาดนี้

ฟังดูมีเงื่อนงำยังไงไม่ทราบครับ

เพราะว่ารักษณะมันดูแล้วมันไม่ใช่คอมระเบิดจริง
เด็กเอาปืนเข้าห้องค่ะ

เด็กนักเรียนเอาปืนเข้าห้องคอม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปืนที่เป็นกระบอกเป็นปืนปากกา

มสามค่ะมสามก็ประมาณสิบห้า สิบสี่สิบห้าประมาณนี้

หนึ่งปืนปากกาตอนนี้ยังหาไม่เจอมีคนเอาไปซ่อน

คอมระเบิดต้องการปกปิดล้อหรือยังไง
เพราะว่าคือเมื่อกี้นี้ขออนุญาตเห็นยี่ห้อคอมใช่ไหมคะ

เป็นไปไม่ได้ของเขาไม่มีเหตุการณ์ที่คอมเขาจะระเบิดแล้วจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คืออาจารย์เจตก็ออกมาพูดทันที
เอเซอร์ก็ออกมาชี้แจงทันทีสุดท้ายตำรวจไล่บี้ไป
ก็ต้องยอมรับว่ามันคือเรื่องของการพกปืนปากกาไปเรียนแล้วลั่นใส่เพื่อนจนเพื่อนตาย
แต่ทีนี้ต้องตรวจสอบว่าอ้าวคุณนักเรียนพกปืนไปโรงเรียนได้ไง

ใช่มสามเองค่ะพกปืนไปโรงเรียนได้ยังไงเอาปืนมาจากไหน
ซื้อจากไหนประดิษฐ์จากไหนเอาเข้าโรงเรียนได้ยังไง
แล้วทำไมโรงเรียนไม่แจ้งความว่าปืนลั่น

ก็ต้องมีการสอบสวนทั้งอาจารย์ประจำวิชาคนที่แจ้งความ
แม้กระทั่งผอโรงเรียนด้วยรวมถึงเด็กคนที่เอาปืนไป
ตอนนี้ต้องหาปืนปากกาให้เจอก่อนว่าเอาไปซ่อนอยู่ที่ไหน

กลายเป็นเด็กมสามเอาปืนปากกาเข้าไปเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่น้องคนที่เสียชีวิตนะคะเพื่อนนะ ปืนลั่น
เพื่อนเป็นคนเอาไปแล้วปืนลั่นใส่น้องคนนี้คือน้องคนนี้เคราะหร้าย
แล้วเสียชีวิตเลยพ่อแม่เขาทำใจไม่ได้ น่าสงสารมาก
พ่อแม่ร้องไห้แบบแทบขาดใจตายเลยอะ
ต้องแสดงความเสียใจด้วยแล้วต้องให้ตำรวจอะจับตัวทั้งคนที่เอาปืนเข้าไป
แล้วก็สอบสวนเรื่องของการแจ้งความอีกทีนึงด้วยเหมือนกัน
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ไปดูกรณีของบุรุษปรายศนีย์เกือบขิดนะฮะ

ก่อนฟ้าผ่ากิ่งตะเคียนยักษ์ล่วงลงมาใส่นะครับ

ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดปฐุมมาวาด
หรือว่าวัดหัวชวดนะฮะ
ที่หนองบัวบ้านค่ายที่ระยองนะครับ
ก็ไปพร้อมกับทางด้านนายกฤติเดชเนี่ยนะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะเป็น บุรุษไปรษณีย์
คือหลังได้ยินเสียงปริศนานะครับมากระซิบเตือนก่อนที่ต้นตะเคียนยักษ์จะถูกฟ้าผ่า
แล้วกิ่งเนี่ยหักร่วงลงมาทะลุหลังคาเป็นสาราเมน
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยืนหลบฝนอยู่ข้างในนะครับ
จากการสอบถามทางด้านนายกฤติเดชนะครับ
บุรุษปรายศนีย์คนนี้ก็เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ครับช่วง ที่ระยะ
ตนเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของระหว่างทางในฝนมันตกหนักมากนะครับ
ก็เลยแวะไปหลบฝนที่สาราเมนซึ่งด้านหน้าเมนเนี่ยนะฮะ
จะมีต้นตะเคียนเก่าแก่มากระหว่างที่กำลังจัดของ
ได้ยินเสียงแม่เท่าปริศนามากระซิบข้างหูบอกว่ามึงออกมามึงออกมา
ตนเองก็เลยมองซ้ายมองขวานะครับไม่มีใครอยู่
ตอนแรกก็รู้สึกขนหัวลุกฟู้ขึ้นมาเลยนะฮะ
ล่าวปรากฏว่าฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาที่กลางต้นตะเคียนอืม
กิ่งตะเคียนเนี่ยนะหักล่วงลงมาทะลุหลังคานี่
ไหนไหนล่ะ เอาไปทำสาริกาดีฮะเนี่ย นี่นี่นี่ดูดิฮะเนี่ยนะครับ ใช่
คือซึ่งสาราเมนตรงนั้นเนี่ยนะฮะตนเองเนี่ยยืนอยู่ในตอนแรกเลยนะ
จุดเต็มเต็มเลยนะฮะ ตัวเองก็เลยรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนไปหลบฝนที่ศาลาอีกหลังนะครับ
ตัวตนเองเนี่ยกลัวมากนะฮะตัวสั่นงันงกนั่งร้องไห้เลยนะ ร้องไห้นะ
คิดว่าท่านยังยืนอยู่ตรงนั้นตายไปแล้ว อืม
จากนี้คาดว่าจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็จะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
จากหมายเลขทะเบียนรถตัวเองก็คือเจ็ดสี่แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดหนึ่งอันนี้น่าจะเด็ดจังหวัดอะไรนะเธอ
เนี่ยนะฮะสองกชเห็นไหมฮะ
ทางด้านพระครูวิลาศรีรากรท่านเจ้าอาวาสวัดปทุมมาวาสท่านก็บอกว่า
ตอนท่านยังเด็กเนี่ยนะท่านเห็นต้นตะเคียนต้นนี้มาก่อนแล้ว

ตะเคียนต้นนี้เนี่ยเคยโดนฟ้าผ่ามาแล้วสี่ครั้ง
ก็กลัวนะว่าจะเป็นอันตรายกับเด็กเพราะตรงข้างต้นตะเคียนมันเป็นโรงเรียน
จึงไม่อยากให้ฟ้าผ่าอีก
เลยเอาสายล่อฟ้าเนี่ยไปติดไว้บนตะเคียน เอ้า
เพื่อที่เวลาฟ้าผ่ากระแสที่ลงมาเนี่ยจะได้ไหลลงสู่ดินเลย
จนมาถึงครั้งนี้ไม่รอดฟ้าเนี่ยผ่าไปที่ตะเคียนอีกครั้งหนึ่ง
ถือว่าโชคดีมากเคราะห์ดีมากที่ปรายศนีย์คนนี้
อันนี้เสียงครับมาผู้หญิงแก่ พูดพูด
เออหูอะเราเลยบอกว่า มึงออกมา
ใช่ครับผมก็เลยไอ้นี่เข็นครับรถนะครับแอบครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับต้นอันนี้หักเลยครับ เขาฟ้าผ่าเสร็จแล้วไม้ก็ฉีกกลาง
ฉีกออกเลยพี่ ตูมเลยครับเนี่ย อืม ก็ล่วงทับหลังคา อืม นะ
เนี่ยฮะคือก็บอกถ้าเขา อยู่นี่ก็คือ เรียบร้อยเลย เอาไม้มาแกะสลัก
ใช่ท่อนใหญ่มาก เออไปซื้อไม้เขาได้ไหม
ก็เป็นร้อยปีใช่ไหม เป็นร้อยปีขอซื้อไม้เขาเนี่ย
เอ้าอีกอันหนึ่งฮะเขาบอกว่าแทบช็อกเลยคุณเอ้ย
ปกติเนี่ยเราเห็นข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะเจองูเนี่ยพุ่งจะกัดตกใจเนี่ย
ร้องลั่นเลยแจ้งกู้ภัยช่วยหน่อยเนี่ยเพื่อนบ้านแทนที่จะมาช่วย
ไหนเลขอะไร ก็ต้องช่วยก่อนแหละแต่ต้องดูด้วยไม่ช่วยกันก่อนเลย
ช่วยด้วยก็ต้องดูว่าเลขมันคืออะไรแม่มันจะออกแล้วเนาะ
คือศูนย์วิทยุนะฮะเออมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะ
จังหวัดนครศรีอยุธยาเนี่ยรับแจ้งว่าชาวบ้านเนี่ย
ให้มาช่วยหน่อยงูเหลือมเธอ คุณดู จับได้ยังไหน
ขอดูงูเหลือมนี่ อุ้ยตัวเบลอเทอ โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
หนึ่งสองหนึ่งทับสี่ หนึ่งสองหนึ่งทับสี่เนาะ
ที่ตำบลธนูอำเภออุทัยเนี่ยจึงรีบกำจัดเอ่อ
จัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ไปจับงูนี่มาแล้วมาแล้วเหมือนจะมีคนเยอะ
เชี่ยวชาญจริงนะเขามาคนเดียว ต้องเชี่ยวชาญมาก
เอาอ่านข่าวนี้เหมือนมีรถมากันเต็มเลยไม่นี่คือผู้เชี่ยวชาญมาจากจับงูเลย
คือพบงูเหลือมในขนาดใหญ่นอนซุกอยู่นะช่วงท้องยังมีลักษณะใหญ่เหมือนเพิ่งไปกินอะไรมา
คือเวลาที่เขากินมาเนี่ยเขาจะหลับ เพื่อที่จะย่อยถูกต้องไหม เจ้าหน้า ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่เมตรนะฮะนางออนเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตน
ตื่นมาตอนเช้าทำความสะอาดอยู่ในบ้านได้ยินเสียงเตาถ่านอยู่วาง
อยู่ข้างบ้านอะเหมือนอะไรล่วงล่วนลงมา จึงเดินไปดูช็อกเลย ค่ะ
งูเหลือมเนี่ยนอนขดตัวแล้วก็จะชูคอจะพุ่งกัดเลยรีบวิ่งหนี
ส่วนเจ้างูเหลือมเนี่ยไม่ทราบว่าเลื้อยมาจากไหนแต่เท่าที่ทราบเนี่ย
คือเพื่อนบ้านคือจูงงูเหลือมตัวเนี้ยไปกินแมวเข้ามาไงเธอ อ๋อนี่ไงพุงป่องเลย
แต่แต่จับชิวมากนะคะเมื่อกี้ เออเชี่ยวชาญจริงจับชิวมากเลยอะ ผู้เชี่ยวชาญเนาะ
เขาก็บอกว่าเพื่อนบ้านกล่าวว่าตีสี่อะตนออกไปตลาดก็พบงูเหลือมกำลังเขมือบกินแมวเข้าไปสองตัว
คือเขาไม่ได้เหยียบโดนหางโดนแล้วนะมันเหมือนมันซุ่มอยู่แล้วมันก็พุ่งมาฉกเขา
แล้วบอกว่าเรียกเจ้าหน้าที่มาจับได้ห้าตัว
อยู่แถวนั้นอะใช่ไม่หรอกมันหนีน้ำไง
ตอนนี้งูเหลือมก็หนีน้ำเหมือนกันงูเหลือมงูหลามเนี่ย
ก็ไปดูเอาเองแล้วกันเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่โกรธที่มากินแมว
แต่ขอให้จำเอาไว้ว่า ไม่โกรธนี่ไงเพื่อนบ้านเขาเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาภ แมวอะโกรธไหม อ๋อเหรอ
ทับสี่ ค่ะ งูเหลือมยาวสี่เมตร
กินแมวไปสองตัว นะ เออเอาเอาสิ
ไปดูวัดกันหน่อยนะคะวัดที่จังหวัดสตูนค่ะ
ไฟไหม้วัดแต่เขาบอกมันมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้
เล่าก่อนวัดนี้คือวัดควนกาหลงนะคะอยู่ที่ตะบนควนกาหลงค่ะ
ปรากฏว่ามีคนแจ้งว่าไฟไหม้ดูแล้วไหม้แบบนี้เลย ไหม้อย่างนี้เลยอะ
ใช่ค่ะนายกอบตควนกาหลงก็สั่งการให้รถดับเพลิงของอบตเนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ไปช่วยกันดับไฟแต่ว่า ไม่ทันนะคะ
วอดไปหมดเลยเขาบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยอยู่ที่สาราการประเรียนนะคะ
แล้วในนั้นเนี่ยมีพระพุทธรูปหลายองค์ชาวบ้านกับพระลูกวัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็พยายามเร่งเอาพระพุทธรูปออกมาก่อนแต่เขาบอกว่า
ยกออกมาได้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า องค์เท่านั้นเองส่วนที่เหลือกว่าสิบองค์เนี่ย
ไฟไหม้เสียหายหมดเลยอืมสาราการประเรียนเนี่ยเขาบอกสร้างขึ้นมาตั้งแต่
ปีพศสองพันห้าร้อยเก้าจนถึงสองพันห้า
ใช้เวลาสร้างประมาณสองปีเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันมีปลั๊กไฟเก่าอยู่ด้วย
เขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรแล้วก็เลยทำให้ไฟไหม้
ทีนี้เรื่องที่เขาบอกว่าน่าทึ่งก็คือ
ในสาราการประเรียนเนี่ยมันมีหุ่นขี้พึ่งเสมือนจริงของอดีตเจ้าอาวาส
ก็คือพระครูพิพัฒน์โกศลหรือว่าหลวงพ่อห่วง
เจ้าอาวาสคนแรกของวัดควนกาหลง
แล้วก็มีองค์นี่นี่องค์ที่ทำกับสแตนเลสรวมเป็นสองเจ้าอาวาส
เขาบอกว่า ทั้งทั้งที่สาลาวอดทั้งหลังพระพุทธรูปองค์อื่นก็เสียหายแต่ทำไม รูปใช่อันเนี้ย

มันโดนไฟเผาแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แขนกับขาอะไรเนี่ยยังอยู่ปกติเหมือนเดิม เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่จริงมันต้องละลาย เป็นหุ่นขี้ผึ้งใช่ไหม มีที่เป็นหุ่น
ขี้ผึ้งแล้วก็ที่เป็นสแตนเลสค่ะ สองอะ สององค์ สแตนเลสกับละลายอันนี้สแตนเลสหรืออะไรที่ นี่สแตนเลสอันนี้น่าจะสนิทป่ะฮะอัน เป็นหุ่นขี้ผึ้งแม่ ยกเว้นหุ่น ขี้ผึ้ง เจ้าอาวาสรุ่นแรกอันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งไม่ ละลาย สแตนเลสละลายอย่าง เงี้ยเหรออันนี้หุ่นขี้ ผึ้งเหรอ หุ่นขี้ผึ้งกับสแตนเลสยังอยู่ เออ เขาว่าอย่างนั้นแต่คือที่ที่เขาทึ่งกันก็คือทึ่งหุ่นขี้ผึ้งนี่แหละว่าทำไมมันไม่ละลาย ทั้งคู่
เพราะขี้พึ่งต้องละลายนะน้องเนาะ ขนาดเราจุด เทียนยังละลายเลยอะ ใช่แต่เนี่ยคือ
เขาบอกฐานกับแขนอะไรก็ยังอยู่ เป็นไฟเบอร์ก๊าซ
แต่นี่ก็โดนไฟไหม้ไปเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะใช่ไหม
จริงน่าจะหายไปหมด แต่แค่ใช่มันยังแบบเหมือนเหลือ
เพราะว่าสภาพอันอื่นไม่เหลือเลยก็ดูสภาพมัน วอดหมดเลยอันอื่นอะ

ใช่เขาก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ไม่รู้จะเอาตัวเลขอะไรมาให้ค่ะศาลาการประเรียนสร้างขึ้นมาระหว่างปี สองห้าศูนย์เก้า ถึง สองห้าหนึ่ง
วัดควนกาหลงเขาชื่อว่าอีกชื่อเรียกหนึ่งเรียกวัดซอยสี่ เออ วัดซอยสี่ อะไรนะ
วัดซอยสี่ โอ้เหรอ เราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ วัดซอยสี่ เดี๋ยวกลับมา
เขาบอกว่าสามเบรกผ่านมาเธอเครียดเป็นเพราะอะไร
เนี่ยมีคนส่งมาบอกพี่หนุ่มขมวดคิ้วตลอดเลยดูคลิป
ไม่ได้เครียดแต่เหนื่อย

ไปหาอะไรอร่อยกินแล้วนอน

อะไรอร่อยอร่อย ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้แบบ เหนื่อยจริง แล้วนอน

เพราะว่าแบบเมื่อคืนก็

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โหมันเหนื่อยเหนื่อยมากเลย

รู้สึกกดดันแล้วรู้สึกวันนี้รู้สึกนี่ไหมขึ้นไหมคะ?

ก็รู้สึกว่าเออมันก็ผ่านไปแล้วเรื่องนี้
คือสำหรับพี่นะก็ผ่านไปแล้วแต่
แต่เรื่องของเขาก็ว่าของเขาไป

ว่าโอเคแบบอยากให้พี่นำเสนอพี่
พี่ก็ทำเต็มที่แล้วก็นำเสนอแล้วก็ก็เหมือน

ในหนึ่งอาทิตย์น่ะเราอะ
ต้องรับฟังเรื่องของแต่ละคน

คนนี้โดนคนนี้แทงตาย

คนนี้โดนโกงเรื่องฟอเล็ก

คนนี้ถูกสิบตำรวจโทยิงกระทืบ

น่ะ อืม

คิดดูดิแบบหูมันแบบมัน

คือหนึ่งพี่ไม่ได้เป็นจิตเวทนึกออกไหม

วิธีการแบบรับแล้วระบายออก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

เหตุที่เลิกกับแฟนเก่าว่า ขวัญต้องการผู้ชายมีสมอง

ครั้งหนึ่งอาจจะขอโทษปรับความเข้าใจกัน

แต่พอมาครั้งที่สองเหมือนเดิมก็เลิกค่ะ

คนรู้จักกันไม่จำเป็นต้อง
คนรู้จักก็ไม่จำเป็นต้องเป็น

อายุเรามาถึงขนาดนี้เราโอกาสเลือกเราจะน้อยลงแล้วลูก

ใช่ไหมพิงกี้อะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
จริงแล้วก็บอกขวัญเนี่ยต้องการผู้ชายมีสมอง

เพราะขวัญบอกว่าโอเคละถ้าไม่มีครอบครัวนางก็จะอุ้มบุญ
โรงพยาบาลเนี่ยโทรมาให้ไปฝากไข่

นางไม่ฝาก

ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเขาอยากมีลูก
ถ้าจะเป็นคนนี้หรือไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ใช่

ตอนที่ฉันรออยู่โสดน่ะ

ทำไมตอนที่ฉันรออยู่สดทำไมคุณไม่มา
โอ้เกี้ยวกาดเหมือนกันนะคะเนี่ยขวัญ

ฉะนั้นต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติค่ะ

ไอ้หนุ่มว่าไอ้ขวัญเหรอ

ขวัญมันอย่างนี้นะมันโอเคไหม อะ ต่อไปอีกข่าวหนึ่งไหมกัญชัย แบกก่อน ฮะ เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว อืม เบรกก่อนแม่ จริงนะ อืมเขาสวยอะ
ไปดูน้องพีพีกับทางต่อธนภพเหมือนกัน
มาก เชื่อแบบพี่เคยจะมี อีกหนึ่ง

แต่นางออกกำลังกายเป็นอาชีพนะ
แต่คือแบบแต่หน้าเขาหน้าเขาเหมือนสตาร์ฟไว้เลยหน้าเขาเหมือนเดิมเลยอะ

ก็ดูโอ้โหเนี่ยลีนแบบลีนยิ่ง
ทำไมนางกินดินเหรอ?

เธออย่าลืมว่านางได้แฟนเทรนเนอร์นะเธอ

พรุ่งนี้วันศุกร์กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาติ
ผมไม่ได้มาพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไปหาจิตแพทย์ นะฮะโอเคไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม